เหตุการณ์นี้อุกอาจจริงๆฮะมีกลุ่มคนร้ายตอนแรกเนี่ยตี
เนียนมาทำทีเป็นลูกค้าทักไลน์มาขอซื้อกัญชาหน่อย อา
ทีนี้คนที่เขาขายกัญชาเนี่ยไม่สะดวกไปส่งข้างนอก
ก็เลยนัดมารับที่แฟลตเขาอยู่ที่แฟลตแถวย่านบางขุนเทียนจังหวะ
ที่กลุ่มคนร้ายมาถึงเนี่ย ดูนะฮะจังหวะนี้คือผู้เสียหาย
เขายังไม่รู้นะว่าสิ่งที่เขาจะเจอเจอจากนี้ไปเนี่ยมัน
รุนแรงและโหดร้ายต่อตัวเขาต่อเมียและลูกของเขา ค่ะ
เขารับโทรศัพท์เหมือนกับว่าโอเคผมกำลังจะถึงแล้วนะครับ
คุณอยู่ตรงไหนเขาก็เลยมายืนรอลูกค้าเพราะว่านัดซื้อขาย
กัญชากันไงมายืนรอตรงจุดนี้อะยกมือโอเคผมอยู่
ตรงนี้ครับพี่มาจอดรถตรงนี้รถของคนก่อเหตุเข้ามา
จอดครับดูนะฮะเป็นรถสีขาวนะรถสีขาวเข้ามาจอดตรงนี้
เสร็จแล้วหลังจากนั้นตัดภาพเข้าไปในแฟลตครับแฟลตนี้เป็นแฟลต
การไฟฟ้าธนบุรีสองย่านบางขุนเทียนครับ ปรากฏว่าตอน
แรกเนี่ยมากันไม่กี่คน มาคนแรกเดินจากชั้นหนึ่งขึ้น
ไปชั้นบนครับแล้วก็เดี๋ยวมีคนเดินตามมาอีกสักพัก
ตามมากันอยู่เรื่อยๆนี่นะฮะ หลังจากนั้นครับ พอเขาเดิน
กันขึ้นไปเฮ้ยคราวนี้มันเกิดเรื่องวุ่นวายและเสียงปืน
ดังอยู่ที่ชั้นบนทำให้ ทางด้านของพ่อและแม่ของทาง
ผู้เสียหายเนี่ยเขาก็ตกใจ เสียงปืนที่ดังเนี่ยฮะ อุ้ย
ไม่ได้นั่งด้านเดียวด้วยนะคะ หลายนัดให้ฟังอีกครั้ง

นี่ครับจังหวะที่เสียงปืนดังแบบนี้แล้วบวกกับ
มีเสียงผู้หญิงบอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วยนั่นเลยทำให้
พ่อและแม่ของทางผู้เสียหายเนี่ยเขาเปิดประตูห้องพัก
ซึ่งพักอยู่ชั้นล่างคือชั้นหนึ่งดูภาพวงจรปิดนะฮะ
ภาพของพ่อและแม่ที่เปิดประตูครับภาพของพ่อและแม่เปิด
ประตูวิ่งจากชั้นหนึ่งขึ้นบันไดไปชั้นสองฮะ ดูวงจรปิดนะฮะ แล้วหลัง อืม
จากนั้นพอขึ้นไปเสร็จแล้วเนี่ยมันก็มีวินาทีชุนละมุนครับ
คุณผู้ชม เดี๋ยวลองดูนะ ภาพพ่อและแม่เปิดประตูวิ่งขึ้นไป
นี่จังหวะนี้ฮะแม่ออกมาแล้วแม่วิ่งขึ้นไปก่อนแล้วพ่อก็วิ่ง
ตามขึ้นไปเพราะรู้สึกว่าเกิดเรื่องไม่ดีแน่ๆ ตัดภาพไปอีก
ครับเป็นภาพวินาทีชุนละมุนที่คนร้ายมันวิ่งกันขวักไขว่อยู่ที่
ชั้นบนมันวิ่งหลังจากนั้นมันพากันลงมาฮะแล้วมันต้องการจะหนี
แต่ทางนั้นเนี่ยมันหนีไปไม่ได้นี่ฮะเลิกลากเลิกลากกันแล้วมันก็เลยต้อง
ย้อนกลับมาหนีอีกทางหนึ่งก่อนที่มันจะขึ้นรถอีกคันแล้ว
ทิ้งรถสีขาวคันแรกที่มันขับมาจอดเอาไว้นะครับนี่เป็น
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามวงจรปิดที่เราได้มา จากที่คุณผู้
ชมเห็นใน วงจรปิด เนี่ยครับ เราได้ คุยกับ เมียของคน เจ็บคือแล้วน่าจะหลง ทาง เฮ้ยวิ่งออกมาแล้ว เห็นป่ะ
คนเจ็บเนี่ยผู้ชายคนที่เขาไปรับสายโทรศัพท์แล้วยืนโบกมือ
อยู่ข้างหน้าเนี่ยเย็บไปหกสิบเข็มนะฮะ ความเสียหายเกิดขึ้น
กับห้องพักห้องนี้ครับเธอบอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งทักไลน์มา
ขอซื้อกัญชาจากแฟนเธอแฟนเธอไม่สะดวกไปส่งให้ข้างนอกก็
เลยนัดรับกันที่แฟลต์นั่นคือภาพด้านขวาของจอ มีลูกเล็กด้วย
ลูกเล็กสามคน คนโตเก้าขวบ คนกลางห้าขวบ คนเล็กสามขวบ นัดมาเอาของ
ที่ห้องครับพอกลุ่มคนก่อเหตุมันมาถึงเนี่ยนะฮะอ้าวพากันขึ้น
ไปบนห้องเธอเป็นผู้หญิงอยู่ในห้องเห็นว่าเออแฟนมีแขกมาก็
เสร็จปั๊บปรากฏว่าเสียงล็อกกรอนลงกรอนดังแกรกเธอรู้แล้วว่าอันนี้เกิดเรื่อง
ไม่ดีแน่เลย ได้ยินเสียงล็อกกอนเสร็จปั๊บได้ยินเสียงชกต่อยครับ อืม
เธอเลยตะโกนถามพี่มันเกิดอะไรขึ้น
แฟนเธอบอกว่า พี่โดนปล้น
บอกว่าโดนปล้นนะฮะเธอก็เลยตะโกนให้คนมาช่วย
หลังจากนั้น กลุ่มคนก่อเหตุเอาปืนมาเจาะที่หัวแฟนเธอ
แล้วคุณผู้ชมคุณมิ้นหนักกว่านั้นฮะ
เอาปืนไปจ่อที่หัวลูกของเธอ

เด็กเก้าขวบห้าขวบและสามขวบแล้วขู่ว่าเดี๋ยวจะยิง

วิ่งขึ้นมาอีก เจ็ดแปด คนมากันเป็นสิบอะครับ

ถ้าคุณผู้ชมดูจังหวะที่เขาวิ่งลงมา
มันจะมีทั้งเหมือนกับอาวุธปืนสั้นปืนยาวเต็มมือเต็มไม้ไปหมด
กลุ่มคนร้ายกดเธอลงกับพื้นในจังหวะที่เธอตะโกนขอความช่วยเหลือ
แล้วเอาปืนค้ำคอเธอไว้บอกว่าอย่าส่งเสียง
แต่พ่อกับแม่เธอได้ยินก็เลยพากันขึ้นมา
พอขึ้นมาเสร็จเขาขู่อีกนะฮะ
มึงอย่ายุ่ง นี่ฮะขึ้นมึงขึ้นกูนะ อืม
พ่อและแม่ก็เลยต้องวิ่งไปขอความช่วยเหลือ
โทรแจ้งตำรวจฟังเพิ่มเติมครับ
ปล้นมันปล้นแล้วหลังจากแฟนเราพูดเสร็จได้ยินเสียงปืนเราก็เลยร้องขอความช่วยเหลือช่วยด้วยช่วยด้วยหลังจากนั้นก็ด้านซ้ายมือขวามือมีพวกใส่โม่งมาประมาณ ห้าถึงหก คนถืออาวุธปืนยาวเขาบอกเขาเป็น
ตำรวจเราก็เลยขอดูบัตร ซึ่งในบัตรเป็นบัตรปลอมเราก็เลยร้องขอความช่วยเหลือช่วยด้วยช่วยด้วย หลังจากนั้นเขาก็บอกเราว่ามึงหมอบมึงหมอบเขากดเราตรงมุมนี้ให้หมอบ
ซึ่งเราก็โดนใช้ปืนยาวค้ำที่คอ
นี่ครับเธอเล่าให้ฟังเป็นฉากเลยนะฮะ

ค่ะ กลุ่มคนร้ายพอก่อเหตุเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ
ตามวงจรปิดภาพนี้ฮะมันจอดทิ้งไว้ครับ
ตำรวจเองเนี่ยระหว่างที่เดินทางมา
มีข้อมูลบอกว่ากลุ่มชายชุดดำกลุ่มดังกล่าว
ยิงปืนในห้องหลายนัดที่เราได้ยินเสียงปืนกันไปนั่นแหละฮะ
บวกกับยิงก๊อกน้ำจนแตกน้ำก็เจิ่งนองทั่วห้องไปหมด
ตำรวจเก็บรวบรวมปลอกกระสุนเป็นหลักฐานครับ
ตรวจสอบเบื้องต้นสิ่งที่พบป้ายทะเบียนรถที่ติดเอาไว้
ด้านหลังไม่ติดป้ายทะเบียนนะทะเบียนคือหนึ่งขอไข่ชเชอหนึ่งสอง
กรุงเทพมหานครคันนี้ครับคุณผู้ชมคุณมิ้น
ปรากฏว่าคนเจ็บเนี่ยบาดแผลที่หัวเย็บหกสิบเข็มฮะ
หกสิบเหรอคะ นี่คือสภาพ สภาพคนเจ็บแล้วดูสิฮะ
ทั้งเมียและลูกล้อมเยี่ยมอยู่ตรงนี้ มีเลือดออกในสมองด้วยอืม
ตอนนี้อยู่ในการดูแลของคุณหมออย่างใกล้ชิด
ถามเพื่อนบ้านบ้างเพื่อนบ้านบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ย

แต่ว่าอยู่แต่ในห้องไม่กล้าออกไป
สักพักหนึ่งมีคนร้องตะโกนว่าช่วยด้วยช่วยด้วย
แต่เอาจริงก็กลัวไม่กล้าก้าวขาออกไปเลย
ปกติห้องที่เกิดเรื่องจะมีคนเข้าแวะเวียนกันมาหาอยู่บ่อย
แต่ที่ผ่านมาไม่เคยเกิดเหตุรุนแรงแบบนี้มาก่อน

กลัวมากมันมีเสียงปืนด้วยแล้วมันมีการยิงข่มขู่แบบนี้
ผ่านเหตุการณ์โศกนาฏกรรมที่หนองบัวลำพูมา

มันใกล้ตัวเขามากเขากลัวครับ
มันก็รู้มากไว้ภูมิบาล
นี่เป็นในมุมของเพื่อนบ้านนะครับ ทางครอบครัวคนเจ็บแจ้งความแล้วที่โรงพักท่าข้าม
แต่ก็กลัวคดีจะไม่คืบก็เห็นว่าร้องเรียนไปที่ทางทนายรณรงค์ด้วย

ล่าสุดเมื่อสักครู่นี้ครับคุณผู้ชม ห้า นาทีที่ผ่านมา

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่าจะเกิดจากความขัดแย้ง

เจ้าของห้องพักมีรายงานว่า
ติดและมีประวัติถูกยึดทรัพย์มาก่อน

รู้ตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุแล้วอยู่ระหว่างตามตัว

เดี๋ยวมีความคืบหน้าเพิ่มเติมจะรายงานให้ทราบต่อไปนะฮะ